เอาละครับฟันด้วยศอกขวาครับตนเป๋
ศอกซ้ายมาอีกแล้วครับแสนเอาคืน อุ้ย

ทางด้านตัวเป๋ก็มีสองงัดง่ายๆครับ
เอาละครับวงในตั้งไว้เขี่ยล่างเสียบเลยครับ
ทิ้งด้วยศอกขวาแสนเบียดเข้ามาเจอศอกซ้าย
มีศอกขวาจิ้มเข้ามาแล้วจังหวะดึงแล้วคืนด้วยศอก

โอ้โหศอกซ้ายศอกขวาครับเอาแตกเลยครับแสน
ได้เลือดเลยครับแม่เข้าไปบริเวณเบ้าตาครับ

โอ้โหท่านผู้ชมครับ ทำดูเหมือนง่ายทุกอย่างครับตนเป๋
นี่แหละครับยอดมวยคงกระพันครับในวัยสามสิบกว่าปีแบบนี้ครับ
โอ้โห นี่ครับเดี๋ยวดูครับ ทักทายแล้วก็เตือนมาตลอดครับ
นี่นะครับเดี๋ยวดูครับภาพช้าศอกขวาของทางด้านแสนครับ
ตัวเองงัดง่ายครับนี่ครับงัดง่ายใกล้ครับ

ทิ้งด้วยศอกขวาอีกทีครับจังหวะดึงแล้วโอ้โหนี่ครับ
ไปท้าดวนชวนแรกกับเขาครับแสนน่ะ
เข้าทางต่วนเป๋เลยครับดูครับจังหวะดึงแล้วฟันด้วยศอกขวา

โอ้โหนี่ครับ มันเข้าบริเวณจุดสำคัญครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับดึงแล้วคืนก่อนครับแล้วงัดอีกทีครับเร็วจริงครับ
นี่ครับค้ำไว้แล้วงัดเลยครับ
ดอกแรกเตือนไปแล้วนะครับแล้วเติมด้วยดอกสองแล้วดึงฟันด้วยขวาไม่ถึง
แต่นี่ครับซ้ายวัดไว้ก่อนครับแล้วปั้งเข้าไปครับ